คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ย
คือมันสามารถสะท้อนคำพูดที่ว่ากรรมติดจรวดได้เป็นอย่างดี
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะทำทีไปเป็นลูกค้าของรีสอร์ทที่จังหวัดนครนายก
เข้าไปลักษณะเป็นมิตรเลยสุดท้ายกลายเป็นมิจฉาชีพค่ะ
เพราะเข้าไปขโมยของในร้านซักรีดเจ้าของรีสอร์ทไปเจอ
ลักษณะคือมีพิรุษพยายามที่จะไล่ตามไป
โจรรายนี้พยายามปีนกำแพงสูงสี่เมตรหลบหนี
สุดท้ายตกลงมาขาหักสามท่อนไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ยังไงล่ะนั่นอาการเป็นไงอะเจ็บสิ
ดูหน้าก็รู้เลยว่าเจ็บอะ
เห็นไหมทั้งหน้าตาทั้งน้ำเสียงร้องโอดโอยแบบนี้
กำแพงสูงสี่เมตรนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ
ตกลงมาขาหักสามท่อนแบบนี้กู้ภัยก็ต้องช่วยกันแบบนี้
แล้วตัวเองไปทำอะไรไว้ขโมยของจะหนีหนีไม่รอด
เห็นไหมกรรมติดจรวดจริงนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายถาปกรณ์พลนาอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
สุดท้ายกู้ภัยก็ต้องช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแหละนะ
ตามหลักมนุษยธรรมถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนร้ายก็ตาม
รีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
เราไปสอบถามเจ้าของร้านซักรีดในรีสอร์ทจุดเกิดเหตุ
เทศบาลเมืองนครนายกชื่อว่าคุณสมส่วนกลิ่นหอมอายุห้าสิบเก้าปีท่านนี้ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าคนเจ็บรายนี้เป็นคนร้ายที่เข้ามาลักทรัพย์
ภายในร้านซักรีดของเธอก่อนเกิดเหตุเธอเข้ามาเปิดร้าน
เอ๊ะ สังเกตสังกาดูทำไมทรัพย์สินภายในร้านถูกรื้อค้น แล้วก็ตรวจให้ลึกกว่านั้น
ปรากฏว่ามีทรัพย์สินบางรายการหายไปด้วยเป็นอะไรบ้าง
เงินเหรียญในกระปุกสักประมาณห้าร้อยบาท
แล้วหนักกว่านั้นคือเป็นนาฬิกาของลูกค้า
ที่ลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงที่นำมาซักทำความสะอาด
แล้วคุณนึกออกไหมนาฬิกาของลูกค้า
คำถามต่อคือคุณสมส่วนหรือใครต้องรับผิดชอบ

ทีนี้เนี่ยคุณสมส่วนก็เลยตัดสินใจเดินมาถามแม่บ้านของรีสอร์ท
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีคนเดินมาบอกว่า
เสื้อที่แขวนก็หายไปเช่นเดียวกัน
ก็เลยพากันไปแจ้งกับเจ้าของรีสอร์ท
มีชายท่าทางลักษณะแปลกอยู่ในสภาพคือเปียกฝน

เข้ามาทำทีเป็นมิตรเลยนะ
ขอเปิดห้องพักว่าเป็นลูกค้าของรีสอร์ท
อันนี้เป็นมิตรต่อรอนะ

ใช่ หลังจากนั้น

หลังจากนั้นค่ะผู้ชายคนนี้มาเปิดห้องพักใช่ไหม

ทางเจ้าของรีสอร์ทก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปขอค้นห้องหน่อยซิ
แต่ชายคนนี้กลับมีท่าทางพิรุษ

พยายามจะไปกระโดดกำแพงปีนกำแพงหนีแบบนี้
สุดท้ายก็ได้รับบาดเจ็บดังภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบภายในห้องพักของผู้ชายคนนี้
ไปพบเพียงกางเกงยีนของลูกค้าร้านซักรีด
แต่เบื้องต้นผู้ก่อเหตุยอมรับ

รับว่าลงมือลักทรัพย์จริงนะคะ

ของกลางไว้ในป่าย่าข้างทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว